ชื่อเสียงทุกคนนะฮะมันขึ้นและลงขึ้นและลงเสมอ
พอผ่านช่วงนั้นสักกราฟหนึ่งปั๊บอะ
จะรู้เลยว่าโกหกทั้งหมดที่ผ่านมา
มันอยู่ที่ชีวิตนี้เราพอหรือยัง

ผู้ชายดีๆมันก็มีอีกตั้งเยอะ
แล้วสมมุติ หรือใครจะเป็นคนเชื่อในคำว่าผู้ชายดีๆไม่มีอยู่อะ
งั้นผมก็ไม่ใช่ผู้ชายดีเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับคุณต่อ

ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะหลักๆจะพยายามปิดกล้องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอให้ได้

คุณเป็นคนแรกที่จูบสมบัติของชาติสำหรับพี่นะ

ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างอะ เอ่อ
จริงพี่พี่แอฟเขาน่ารักมากเขา

เขายังไม่เคยก้าวข้ามสิ่งนี้
แล้วเหมือนครั้งนี้มัน มันมันเป็นการก้าวข้าม เขินอะอืม

เลยเลยรู้สึกขอบคุณเขาฮะแล้วก็ดีใจที่เขาเชื่อใจเรา
รู้สึกขอบคุณต่อในวันนั้นที่ ที่พลาด ที่ที่หัดที่จะทำผิด ค่ะ อืม อืม
คือสิ่งนี้ไม่ได้พูดเพื่อสนับสนุนให้คนไปทำผิดนะฮะ
แต่ผมแค่จะบอกว่าการเดินทางของผมทั้งหมดเนี้ย
มันต้องเป็นแบบเนี้ยไม่งั้นมันไม่มีผมวันเนี้ย
คือเหมือนกับว่าผมได้ไปผ่านสิ่งไม่ดีได้ไปลองถูกลองผิดอะไรมากมาย
และมันเป็นสิ่งที่โชคดีมากที่ ผมเปลี่ยนความคิดและกลับตัวใหม่

เพราะความอยากล้วนๆ แล้ววัยรุ่นมันเต็มไปด้วยความอยากพี่

อยากที่จะแบบเฮ้ยทำไมเราถึง อยากมาสาย อยากไม่เข้าเรียน อยาก อยากไม่ต้องฟังครูบ้าง อยากแหกกฎ
เพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วไม่มีบทเรียนไหนดีเท่ากับการไปเจอเอง
แต่ก็ไม่สนับสนุนอยู่ดี ถ้าจะไปสุด
คือผมไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรว่าบางครั้งอะ ผมเป็นคนเห็นด้วยมากเลยว่า
ชีวิตเราอะเจอเองอะถึงจะรู้
ถ้าเอาจริงๆมานั่งเล่าให้ฟัง หรืออะไรก็ตามบางครั้งมันไม่รู้หรอก อืมอืม อืม
แต่ถามว่ามันทำอย่างนี้ได้ทุกเรื่องเหรอมันไม่นะ
และสิ่งที่อ๋ออยากฝากอีกอย่างคือ ชีวิตเราไม่ใช่เก

รู้สึกว่าผมก็คือเด็กที่ถูกเลี้ยงดีมาคนหนึ่ง
มือที่ปล่อยมันคือมือผมอะ เพราะฉะนั้นเราโทษใครไม่ได้ อืม
เราต้องยอมรับความจริงว่ามันไม่ได้หายไปไหน

แต่ทุกวันนี้สิ่งที่มันเจ๋งก็คือ
มันถูกดึงมาใช้ในการแสดงผมเสมอ
แต่มันก็จะเป็นโอกาสของมันนะว่า
ว่า โอกาสไหนที่ผมจะสามารถเอามาใช้ได้บ้าง

คือผมก็เลือกที่จะมองในมุมแง่บวกว่า
สิ่งไม่ดีมันต้องสามารถเอามาบิดพลิกอะไรบางอย่าง
เพื่อมองให้มันดีและเป็นประโยชน์ได้

ชีวิตที่คุณสุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิต

จริงๆ รู้สึก สุ่มเสี่ยงต่อการเสียครอบครัวไป

ผมโดนสัมภาษณ์เรื่องนี้มาทุกปีเลยพี่

เพราะว่าชีวิตผมมันโตขึ้นเรื่อย
จนวันเนี้ยดีมากคือผมผมสามารถพูดได้เป็นข้อเลยถ้าพี่ถามเรื่องเนี้ย อืมอืม

อายุที่มันถึงจุดที่เรากำลังจะหลุดจากมัธยมปลายเข้าสู่รั้วมหาลัย

ณตอนเด็กๆผมอาจจะขี้เบื่อ
แล้วมันถึงจุดเบื่อพอดี อ่า

ผมกลับมาหาอนาคตตัวเอง
คือถึงจุดหนึ่งอะพี่พอเราหนีเรียนมามาก
แล้ววันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยความรู้เราไม่เหลือเลยอะ
ตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยการเรียนไม่สำคัญนะ
แต่ในวันที่เรากำลังจะจบการศึกษาปั๊บมันกลับมามองว่า
เฮ้ย ทุกคนเล็งไปสถานที่ใหม่

แล้วมัน force เราทำให้เรารู้สึกว่า

แล้วเราก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ตอนนี้มันตอนไหนวะ
เรียกได้ว่าวันที่ตื่นมาต่อคนเก่าได้ตายไปแล้ว

จริงๆหลังหลังจากที่ผมคิดได้แล้วผมก็ขอที่บ้านไปบวชศาสนา

และพอเราตัดจากโลกภายนอกครับ
เราจะได้มีโมเมนต์ที่เรียกว่าอยู่กับตัวเองจริง

อยู่กับข่าวอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเราเลยฮะ
จริง ๆ บางครั้งคนเราอาจจะต้องการชีวิตที่อยู่กับตัวเองจริง ๆ บ้าง
บางเรื่องเราไม่ได้มีความสุขนะ

บางเรื่องเราแค่ตามคนอื่นหรือเปล่า

เป็นอายุ ยี่สิบหก ที่ดีที่สุดในชีวิตไหม?

มันอยู่ที่ชีวิตนี้เราพอหรือยัง

เช่นเราไม่เคยรู้สึกว่าเราเก่งสักที
เราอยาก เราอยากเก่งกว่านี้

เราอยากศึกษาได้ดีกว่านี้หรืออะไรเงี้ย

ว่าเข้ามาเพราะหน้าตาไม่ใช่เพราะความสามารถ
ไม่ครับเพราะว่าโดนบอกว่าหน้าตาไม่ดีตั้งแต่แรกเลยครับ

เอาคันช่องมาหน่อยมาส่องฉันหน่อย

หมายถึงว่าผมผมรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วก็

คือ เขาพูดกับผมตั้งแต่ปีแรกนะครับว่า อืมอืม

คุณแสดงโดยการเอาความสามารถข้างในออกมา

แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละ มันคือคุณค่า
ตอนนั้นคือสมัยเวิร์กช็อปผมไปเวิร์กช็อปอยู่บ้านออทิสติกไทยครับ ไป อยู่กับอือ หือ
พี่ๆน้องๆที่เป็นออทิซึมจริง ครับ
จนปลายทางที่เราจะออกไปถ่ายแล้วพี่แล้วก็เริ่มสนิท
แล้วเหมือนกับว่าณตอนนั้นผมผมอินมากแล้วก็รู้สึกว่า
ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงโดนรังเกียจ
แบบ ใน โดนรังเกียจจากคนบางกลุ่มและไม่มีเหตุผลเลย อืม อืม
และทำไมคนเหล่านี้ถึงโดนตัดโอกาสทั้งที่พวกเขาบางคนอะ ค่ะ
เขาอัจฉริยะกว่าคุณอีก อะใช่
ว่า แบบเราบอกพวกเขาว่าแบบรอผมหน่อยนะ อ่าอ่า
ขอบคุณในหลายเดือนที่ผ่านมา

ผมจะทำให้ทุกคนเข้าใจพี่มากขึ้นให้ได้
ผมมีหวังอะ แล้วพลังการแสดงมันต่างกัน ครับ เอ
มันคือผมปล่อยไม่ได้
ผม ผมขยี้ตัวเองจนยุ่ยไปหมดเลยอะ อืม
จนผมไม่สนด้วยซ้ำว่า เราจะหล่อไหมเราจะอะไร ไหม อืมอืมอืม

ไม่ได้ขายหน้าตาอยู่แล้วมั้งเอาจริงๆเลยอะ
แล้วเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าสิ่งที่พี่พูดมันตรงครับว่า
ผมพยายาม ทำผลงานตัวเองให้มันมีคุณค่ามากกว่าการที่ผมแค่มาทำและรับตังค์อะ
คุณคือสามีแห่งชาตินะคุณไม่รับตำแหน่งนี้หน่อยเหรอ?
สุดท้ายแล้วผมจะรับไปเพื่ออะไรในเมื่อ
ผู้ชายดีๆมันก็มีอีกตั้งเยอะ
แล้วสมมุติ หรือใครจะเป็นคนเชื่อในคำว่าผู้ชายดีๆไม่มีอยู่อะ
งั้นผมก็ไม่ใช่ผู้ชายดีเหมือนกัน
เอาจริงผมไม่ได้ดีกว่าคนอื่น ผมปกติ
ผมคือคนคนหนึ่ง ผมมีด้านดี ผมมีด้าน dark ของตัวเอง
มีชั่วโมงที่หลงระเริงไหมฮะอยู่อยู่มาเก้าปี
ชั่วโมงที่สักแวบหนึ่งเรารู้สึกว่าเราลอยไปหรือว่าไม่ ใส่ใจคนรอบข้าง มีครับ
สมัย สมัยหลังฮอร์โมนมาแรกๆเลยฮะ ที่แบบเหมือนกับตอนนั้นรู้สึกว่าอืมเป็นไง
พูดแบบแย่ๆเลยคือเรารู้สึกว่าเราแบบ เราดูเหนือคนอื่นอะ ไม่ดีเลย อืม
ตอนนั้นคือแบบเป็นช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่มาก
แล้วก็ เริ่มเปลี่ยนไปเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่มันเริ่มเปลี่ยนไปกับคนที่เลี้ยงเรามา
วันนั้นมันสอนอะไรเราบ้างครับต่อ มันคือเอ่อ
วันที่เราไม่มีอะไรเลยครับ วันหนึ่งพอเรามีชื่อเสียงสิ่งที่เข้ามามันจะเยอะมาก อืมใช่
แล้วมันจะใหม่ไปหมด แล้วสิ่งที่หลงอะมันไม่ใช่การที่แบบเรารู้สึกว่า ใช่
เฮ้ยฉันชอบสิ่งเหล่านี้นะแต่มันคือการแบบว้าวไปหมดแล้วเราอยากจะคว้ามันไปทั้งหมด
แล้วพอคว้ามากๆมันมันจะประกอบกันเองอะครับแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า
อยู่ดีๆเราก็เจ๋งโดยไม่รู้ตัวแบบ เฮาเลียน ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ่า อ่าอ่า
ซึ่ง มันทำให้เราดูเป็นเด็กไม่น่ารัก อยู่ช่วงหนึ่ง อืม
คือผมจะไม่ใช่เป็นคนอยู่ในมูดแบบชี้นิ้วสั่ง ผมเกลียดสิ่งนี้มากอืมอืมอืม
คือ เฮ้ยทำงานด้วยกันต่อให้เขาจะเป็นคนที่ดูแลเรา แต่มันไม่ใช่คนใช้อะแล้ว
แล้วแล้วมันมียุคหนึ่งที่มันเหมือนเกือบจะไปถึงเบอร์นั้นว่าแบบ แบบเฮ้ยพี่เอานั้นให้หน่อยดิแบบ อะไรเงี้ย ครับ อืมอืม
แล้วแบบก็มีคนเตือนไว้ทันแล้วก็กลับมาได้
ชื่อเสียงทุกคนนะฮะมันขึ้นและลงขึ้นและลงเสมอ
พอผ่านช่วงนั้นสักกราฟหนึ่งปั๊บอะจะรู้เลยว่าโกหกทั้งหมดที่ผ่านมา
เนี่ยเลยเข้าใจคำว่าวงการมายา มัน อืม
เราจะมีช่วงที่เรามีชื่อเสียง และจะมีช่วงที่เราไม่มีชื่อเสียง
เพราะชื่อเสียงมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้
เป็นเรื่องปกติเลยที่เราจะจิตตกกับใครก็ไม่รู้
และพิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้
ความหมายก็งงๆแล้วเขาก็รู้จักเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
คือเราสามารถ มีอารมณ์ร่วมไปกับเขาได้ยังไง

ไม่แบบมันอันนี้พูดมั่วไม่ ได้ทำ อ่า

แล้วเราเหมือนกับว่า เป็นเรื่องสติด้วยมั้งครับ
คือบางครั้งเราไปให้ค่าเขาโดยที่ถ้าเราตั้งสติดีๆคือไม่ต้อง
บางอย่างอะมันคือเหมือนกับว่ามันก็เป็นการแสดงความคิดเห็นในมุมคนคนหนึ่ง
ที่เขามีสิทธิ์แหละ
แต่บางครั้งคือ พูดในมุมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วกัน

ให้พี่ยักษ์หน่อยดิ

คำพูดบางครั้งมันก็นะ
เพราะว่าอย่างอย่างอย่างละครผมออนอย่างเงี้ย
ผมก็ชอบให้คนวิจารณ์ อ่า
ไม่ว่าจะยังไงผมก็ยังอยากอ่าน
เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันทำให้เราพัฒนาขึ้นได้

ใช่ไหมณวันนี้ จิตแข็งขนาดนั้นเลยใช่ไหม ได้
ไม่แข่งครับแต่ว่าอยากฟังก็เลยต้องได้แหละ
นะฮะที่คุณรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันรู้สึกรู้สารู้สึกมันอยู่ในใจ
มีบ้างไหม ส่วนใหญ่ผมว่า คำที่ทำให้อาชีพอย่างเรารู้สึกอะ

มันมันก็อาจจะทำให้คนฟังหรือคนอ่านรู้สึก

เอ้า นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ Fail นะ fail นะ อืมอืม ดูแววตารู้ว่าคุณ
มีของข้างใน

มีคนบอก เนี่ย ครับ ไม่ ติด มีคนบอกด้วย ติดไหม เข้าถึงยากไหมเจอ
ตามท้องถนนนี่ก็สามารถพูดคุยได้

พี่สัมภาษณ์เวียศุกลวัฒน์เวียศุกลวัฒน์พูดชัดเจนมากเลยว่าเขาไม่ขาวเขาไม่ดำก็คือผู้ชายเทา ๆเช่นเดียวกัน ครับ

ฝุ่นเลอะเหมือนกันเช็ดรองเท้าแล้วก็เอาไปซัก